แต่ไม่ได้หวานไอศครีมหรือว่าเอ็มสครีมหรอกนะคะ
แต่เป็นความหวานของคู่จิ้นเออคู่ของนายนพัฒน์กับใบเฟิร์นพิมชนก
เขาไปหวานไกลอยู่นู้นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มิลานอิตาลีจ้า

แล้วบรรยากาศมันดีด้วยเนาะ ใช่คือ
มันส่งหมดเลยบรรยากงบรรยากาศนะ
แม้ว่างานนี้นะคะเขาจะไม่ได้ควงกันไปเที่ยวเองแล้วก็ไม่ได้ไปกันสองต่อสองด้วย
แต่คุณผู้ชมดูเอานะดูจากในภาพแล้วนั้น

ไอติมก็แล้วพิซซ่าต่อเหรอ ต่อค่ะมาเริ่มเทิมเลย

ยังมีช็อตฟินเช็ดปงเช็ดปากให้กันด้วย

ดิฉันก็อดใจไม่ไหวขอตะโกนเรียก
แม่หมูแม่หมูมาดูทางนี้หน่อยค่ะ
คุณจะฟ้องแม่เขาเหรอฟ้องแม่เขาเหรอ
ดูแม่ดูแม่ แม่เขาก็มาด้วยจ้ะคุณผู้ชม บอกไปแล้ว

เนาะเขาไปร่วมงานแฟชั่นที่นั่น
ก็ขนผู้ติดตามกันไปเพียบเลย
แม่หมูเองก็ไปด้วยเหมือนกันค่ะ
แล้วก็เหมือนว่าจะไฟเขียวให้คู่นี้เขามีคอนเทนต์จิ้นฟิน
แถมยังเป็นทีมซัพพอร์ตอีกด้วยเอาคุณผู้ชมดิฉันว่าสาวแพ้แล้วแหละงานนี้นะ
งานนี้โอ้โหบอกเลยว่าเสียงเชียร์หนักมาก
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่น้องใบเฟิร์นหรือว่าน้องนายจะยอมใจอ่อนสักที
ตกลงปลงใจตามที่แฟนคลับตั้งด้อมป้อมใหญ่เชียร์กันแบบสุดเสียงขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ
แต่คู่นี้นะเคมีเขาเข้ากันจะนอกจอหรือในจอดิฉันก็เชียร์เสมอเสมอ

บอกเลยว่าไอติมที่เขากินอยู่เนี่ยยังไม่หวานเท่าความจิ้นของคู่เขาเลยนะ
ซื้อตัวตามไปมิลานทันไหมเนาะ

ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเออนะคะไอติมว่าหวานคู่นี้หวานกว่าคุณผู้ชมค่ะ

บอกรักเป็นภาษาอิตาลีไปเลย

เมื่อกี้เปิดกูเกิ้ลมารับรองถูกชัวร์คุณผู้ชม